ทางครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ของจ่าแซมก็เตรียมสถานที่สำหรับการรับศพนะคะที่จังหวัดร้อยเอ็ด
คือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยออกมาบอกว่าไม่อยากจะให้บอกว่าการเสียชีวิตของจ่าแซมเนี่ยเป็นความผิดของใคร
อย่าไปโทษคนที่เขาติดอยู่ในถ้ำหลวงอย่าไปโทษใคร
อยากจะให้มองว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละ
กับแม่บอกภูมิใจมากกับการปฏิบัติหน้าที่ของลูกชายนะคะ
แล้วก็มีการจัดเตรียมพื้นที่กันนะคะ
ทางญาติและชาวบ้านค่ะที่บ้านหนองคูตำบลหนองหงอำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
ก็ได้ช่วยกันจัดเตรียมสถานที่รอรับศพจ่าเอกสมานกุนันหรือจ่าแซม
อดีตทหารเรือสังกัดกองเรือยุทธการกองทัพเรือ
และอดีตนักทำลายใต้น้ำจู่โจมหรือหน่วยซิลที่เสียชีวิตนะคะ
ระหว่างที่ร่วมภารกิจในการช่วยเหลือทีมหมูป่าที่ติดอยู่ในถ้ำหลวง
หลังจากรู้ข่าวว่าลูกชายเสียชีวิตเนี่ยคุณพ่อคุณแม่โอ้โห เสียใจมากนะคะ
คุณพ่อคือคุณพ่อวิชัยกุนันอายุหกสิบเอ็ดแล้ว คุณแม่สำราญกุนันอายุ
บอกว่าตอนนี้เนี่ยเพื่อนบ้านเจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างต้องช่วยกันปลอบอะค่ะ
ต้องมาแบบปลอบใจดูแลกันอย่างใกล้ชิด
คุณพ่อวิชัยคุณพ่อของจ่าแซมบอกว่า มีลูกสี่คน เสียชีวิตไปแล้วสามนะคะ
เหลือจ่าแซมคนเดียว เหลือจ่าแซมคนเดียวที่คอยดูแลพ่อแม่ส่งเงินให้พ่อแม่ทุกเดือนนะคะ
เดือนละห้าพันถึงหนึ่งหมื่นบาทแล้วก็คอยดูแลคุณตาคุณยายด้วยนะคะอายุก็เก้าสิบกว่าแล้วอะค่ะ
คาดคิดว่าลูกชายจะเสียชีวิตจริงแล้วปกติเนี่ยก็ร่างกายแข็งแรงมาก
เคยร่วมแข่งขันไตรกีฬาหลายรายการเลยได้เหรียญรางวัลได้ถ้วยรางวัลมาเยอะมากค่ะ
ก่อนที่จ่าแซมจะอาสาไปช่วยเหลือภารกิจนี้เนี่ยก็โทรศัพท์ไปบอกคุณพ่อนะคะ
บอกพ่อว่าไม่ต้องห่วงนะแต่คุณพ่อบอกว่าพ่อก็กำชับแล้วว่าอย่าเข้าไปในถ้ำเลย
กลัวจะอันตราย จ่าแซมก็รับปากแต่หลังจากนั้นเนี่ยก็โทรศัพท์ไปเล่าการทำงานให้พ่อฟังเป็นระยะระยะค่ะ
แล้วก็บอกกับพ่อว่าเดี๋ยวจะกลับบ้านนะ จะกลับมาขายไก่งวงที่เลี้ยงเอาไว้สองร้อยกว่าตัว

ชาตยานเขาก็เป็นหน่วยซิลอยู่แล้ว ถ้าไปไม่ไปช่วย มันกระดูกอะไรกับอะไรอยู่นะครับ
จริงมันก็อดไม่ได้ ครับ ก็ต้องช่วยเขา จริงๆ

ก่อน โทรมาตอนที่วันที่เท่าไหร่นะ อีกสามสี่วันขึ้นหลังอะ

ไปถึงโทรมาไลน์มาให้ดูด้วย
ไลน์มาเมื่อวานนี้ตอนบ่ายๆว่า

ป่าอยู่ที่เขาเขาหลวงอะ

ไอ้ลูกกระเซินหมูมากินกินอาหารนะ

ดีใจมาก เออไลน์มาให้พ่อดู ก็ไลน์มาให้พ่อดู อืมครับ
ตอนนี้ผมว่าเสร็จภารกิจแล้วผมก็นึกว่าลูกต้องกลับมานะ ครับ
ครับ ส่วนคุณแม่ของจ่าแซมนะคะคุณแม่สำรานกุนัน
ตอนนี้เนี่ยร้องไห้ตลอดคุณภาคภูมิ
คือต้องมีเพื่อนบ้านมีเจ้าหน้าที่คอยปลอบตลอดเวลาค่ะ
ครับแล้วก็บอกว่าก่อนเข้าถ้ำไปเมื่อวานนี้เนี่ย
ลูกชายโทรหาโทรไปบอกว่าเดี๋ยวจะปฏิบัติหน้าที่ในถ้ำนะ
พอลูกชายบอกแบบนี้นะคะผ่านไปสักพักมีคนแจ้ง
ว่าลูกชายเสียชีวิตแล้ว

แม้ว่าเสียใจมากกับการจากไปของลูกชายในครั้งนี้
แต่ก็รู้สึกภูมิใจภูมิใจในตัวลูกชาย
หรือว่าไปโทษว่ามันเป็นความผิดของใคร
ที่วัดหนองคูอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งเป็นวัดประจำหมู่บ้าน
ส่วนประวัติการทำงานของจ่าแซมเราบอกคุณผู้ชมไปแล้วนะคะ
ส่วนชีวิตส่วนตัวของจ่าแซมเนี่ยแต่งงานกับแฟนสาวที่ทำงานอยู่ที่เดียวกัน
ก็คือที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมินะคะ
แต่ไม่มีลูกด้วยกันก็ได้มีการนำหลานสาวอะค่ะอายุหกขวบ
ไปเลี้ยงเหมือนกับเป็นเคล็ดว่าถ้าเอาหลานมาเลี้ยงอีกหน่อยจะมีลูกเป็นของตัวเองเป็นตามความ เชื่อจ่าแซมยัง ไม่มีบุตรนะคะ อ๋อ ครับก็หัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่นะฮะ สิ่งที่ไม่อยากจะเจอที่สุดในชีวิตของคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็คือการเผาศพลูกตัวเองอะ อืม

อายุเพิ่งสามสิบแปดเองนะครับ